ปัญหาสุขภาพของผู้ที่ถูกจองจำในเรือนจำนะครับ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่กรมราชธรรมนั้นให้ความสำคัญ

เช่นจำนวนผู้ต้องขังที่มีจำนวนมาก
เรื่องของงบประมาณในการดำเนินงานที่อาจจะไม่เพียงพอ
ทำให้ล่าสุดนี้ครับกรมรัชธรรมนั้นก็ได้มีการจัดตั้งมูลนิธิขึ้นมา
เพื่อที่จะบริหารจัดการภายในโรงพยาบาลของกรมราชธรรม
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่พยาบาลประจำทันทสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์
กำลังตรวจเช็คระบบการทำงานของเครื่องฟอกไตเทียม
ว่าการทำงานยังคงเป็นปกติหรือไม่
ซึ่งตามกระบวนการดังกล่าวถือเป็นมาตรฐานทางวิชาชีพ

แม้บุคคลที่ต้องให้บริการจะเป็นผู้ต้องขังก็ตาม
ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ถือเป็นโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงยุติธรรม
ที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึงสามร้อยเตียง
และพร้อมให้บริการดูแลรักษาพยาบาลผู้ต้องขังและผู้ต้องโทษ
ไม่ว่าจะอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี หรือเป็นนักโทษเด็ดขาด

คือดูแลผู้ต้องขังที่เจ็บป่วย

เพราะเขาไม่สามารถไปหาหมอได้
เราต้องพาเข้ามาหาหมอในโรงพยาบาลราชธรรม
ดังนั้นสถานที่แห่งนี้ก็เลยทำหน้าที่สองอย่าง
ก็คือเป็นเรือนจำและก็เป็นโรงพยาบาลไปพร้อมกัน
เลยชื่อว่าทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับ
โดยระบบการบริการของทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม
จะมีกระบวนการคล้ายคลึงกับโรงพยาบาลภายนอกทั่วๆไป
ที่จะมีแผนกรับรักษาและวินิจฉัยโรคให้กับผู้ป่วย
มีแผนกทันตกรรม ผ่าตัด ศัลยกรรม ดูแลผู้ป่วยวิกฤต
รวมไปถึงการควบคุมโภชนาการด้านอาหารการกิน
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญระหว่างที่ผู้ต้องขังเจ็บไข้ได้ป่วย
กระบวนการทั้งหมดได้รับการจดทะเบียนรับรองจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือ สปสช และมีมาตรฐานเทียบเท่ากับโรงพยาบาลภายนอกอื่นๆ
แม้กระบวนการการบริหารงานเป็นไปตามมาตรฐาน
แต่โรงพยาบาลก็ยังประสบปัญหาเรื่องการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์
ที่จะเข้ามาช่วยดูแลซึ่งตามกำลังพลมีถึงสิบห้าอัตรา
แต่ปัจจุบันมีแพทย์เพียง เก้า อัตรา
ตอนนี้มีแพทย์ประจำการอยู่ทั้งหมด เก้า คน
แล้วเรามีแพทย์ห่วงเวลาที่เราจ้างมาจากโรงพยาบาลภายนอก
เช่นโรงพยาบาลรามาธิบดีจุฬาลงกรณ์สถาบันโรคผิวหนัง
มาเป็นแพทย์พาร์ทไทม์มีแพทย์นอกเวลาราชการ
นั้นธงรางวาเนี่ยมีแพทย์ตรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือเหมือนโรงพยาบาลภายนอกเทียบเท่าโรงพยาบาลจังหวัด
รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลที่ผู้ต้องขังบางราย
ไม่มีสิทธิ์การรักษา อาทิผู้ต้องขังชาวต่างชาติ
และกลุ่มที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวเป็นเวลานาน
ทำให้ต้องมีการจัดตั้งมูลนิธิโรงพยาบาลราชธรรม
สำหรับจัดหาทุนไว้รองรับค่ารักษาพยาบาลในส่วนนี้
การดำเนินงานทั้งหมดก็เพื่อมุ่งเน้นให้การดูแลสุขภาพ
และอนามัยของกลุ่มผู้ต้องขัง
เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน ภาพิมลคังโรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน